สันข่าวเช้าไทยรัฐมาแล้วครับผม
รับรองว่าการตัดเล็บแมวไม่ธรรมดา
จะเป็นแบบไหนนั้นเชิญชมได้เลยครับ
นี่คือวิธีการขอน้องแมวตัดเล็บครับ
มีการสื่อสารแบบนี้
ขอตัดเล็บหน่อยนะ คุณน้องเหมียวจ๋า
เมียวไม่อย่ามายุ่งกับฉันอย่ามาเล่นกับฉัน
เอาอย่างนี้นะงั้นต้องใช้ไม้แข็งอย่าซ่า
แบบนี้ไหมบอกดีไม่ชอบเห็นไหม
ยีฮ่า
ม่วนจะท่ายากท่าสบายป้าก็เต้นได้หมด
จะพาหนุ่มน้อยหัวฟูคนนี้มาเต้น
ป้าไม่ทันจนได้จ้า

ทั้งกระโดดทั้งเขย่งสเต็ปแม่
ชอบนะแต่ขอป้าอยู่แบบเดิมดีกว่า
ปล่อยให้หนูโชว์ลีลาเต็มที่ไปได้เลย

เป็นลิงก็ หากินนำต้นไม้แต่เสือ จักมา แต่ไสปีนขึ้นมาเดี๋ยวปีนขึ้นมา
โอ้ยนอนอนอนอ สิรอดบ่ นอรอดบ่นอสี่ ศูนย์จุดสี่
เสือน้อบ่มีหม่องหากินแล้วบ่พี่เสือ
ตกแน่ตกแน่ตกแน่แม่ เย่เย
เย่ตกแล้วรอดแล้วคอยโอ้ยรอดแล้ว

แม่คุณพี่จะประหยัดไปถึงไหนครับ
กินข้าวไปดมปลาช่อนไป
กินข้าวเปล่านะครับแล้วดมกลิ่น
โห ต้องอดขนาดนี้กินเถอะครับคุณพี่
เพื่อสุขภาพที่ดีเดี๋ยวจะเป็นลมเป็นแรงซะก่อน
ถ้าเป็นแบบนี้นะทิศเป้ขอบอกคำเดียวว่า
อย่างนี้ก็แปลกดีนะครับ